ไปอีกจุดนะคะห้าแยกห้าแยกปากเกร็ดนะคะ
คุณวิมวลวันธรรมพักดีนะคะพร้อมที่จะรายงานสดมาแล้ว
เมื่อสักครู่บอกว่าช่วงหัวค่ำก็ประกาศยุติการชุมนุมกันไปเรียบร้อยแล้ว

กลุ่มราษฎรนนทบุรีได้คืนพื้นที่เกาะกลางถนนแจ้งวัฒนะให้กับเจ้าหน้าที่ในเวลา
ก่อนเวลา ยี่สิบ นาฬิกาหลังจากที่มีการประกาศยุติการชุมนุมแล้วนะคะ
ซึ่งการชุมนุมในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีความรุนแรงใดเกิดขึ้น
ท่ามกลางการดูแลความเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศของเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาที่มีการชุมนุมนะคะ
สำหรับการชุมนุมของกลุ่มราษฎรหกสามหรือกลุ่มราษฎรนนทบุรีที่บริเวณแยกปากเกร็ด
ได้มีการเริ่มรวมตัวกันตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็ใช้พื้นที่เกาะกลางถนนหน้าห้างสรรพสินค้าเมเจอร์ปากเกร็ด
โดยที่ไม่ลงไปในพื้นผิวการจราจร ซึ่งการชุมนุมนั้นใช้เวลากว่าสองชั่วโมง
แนวร่วมซึ่งใช้รถขยายเสียงเป็นเวทีปลาใสชั่วคราว
ได้ประกาศว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นจะยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาค่ะ
ส่วนการปราศัยในวันนี้นะคะได้มีการสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปราศัย
กล่าวโจมตีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่บริหารประเทศมาหลายปี
แต่ยังแก้ไขปัญหาของประชาชนไม่ได้ทั้งยังมีการเพิ่มหนี้สิน
นำรถฉีดน้ำมาทำร้ายประชาชนผู้ที่เสียภาษีและเป็นเจ้าของประเทศอย่างแท้จริง
พร้อมกับย้ำข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมสามข้อในการกดดันให้พลเอกประยุทธ์ลาออก
ในการแก้ไขรัฐธรรมนุนให้เป็นฉบับของประชาชนและการปฏิรูปสถาบัน
รวมไปถึงให้ปล่อยแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้นะคะ
และเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีแนวร่วมราษฎร หก
ได้ประกาศยุติการชุมนุมโดยให้รอประกาศจากแกนนำอีกครั้ง
ว่าในวันพรุ่งนี้จะมีการนัดชุมนุมใหญ่ในสถานที่ใดเพื่อกดดันรัฐบาลต่อไป
พร้อมกับขอให้มวลชนนั้นแยกย้ายกันกลับบ้านทันทีเลยนะคะ
แล้วก็คืนเกาะกลางถนนให้กลับสู่ภาวะปกติก่อนเวลา ยี่สิบ นาฬิกา
ส่วนเรื่องของการจราจรต้องบอกว่าวันนี้สัญจรได้ตามปกติ
มีตำรวจจากสภเมืองปากเกร็ดมาอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยหลายสิบนาย
แล้วก็ทำให้เปิดการจราจรสัญจรได้จนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา
ซึ่งเป็นเวลาที่มีการยุติการจัดกิจกรรมค่ะ
บริเวณด้านหลังที่เห็นอยู่นี้ก่อนหน้านี้มีการจัดเวทีปลาใสชั่วคราวของกลุ่มราษฎรนนทบุรีใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายออกไปจนเปิดผิวการจราจรได้ทั้งหมดที่เห็นบริเวณด้านข้างก็จะเป็นถนนแจ้งวัฒนะที่มุ่งหน้าไปทางหลักสี่นะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าการจราจรนั้นค่อนข้างที่จะคล่องตัวขณะเดียวกันค่ะด้านฝั่งนี้นะคะก็ยังคงมีการเคลื่อนตัวได้ตามปกติเช่นเดียวกัน
แม้ว่าจะมีการนัดการชุมนุมตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้าแยกปากเกร็ดแต่เนื่องจากว่ากลุ่มผู้ชุมนุมมาใช้พื้นที่บริเวณเกาะกลาง
นั่นจึงไม่ส่งผลให้การจราจรติดขัดแต่อย่างใดแล้วก็การชุมนุมนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ
วิมลวรรณธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากแยกปากเกร็ดค่ะ ค่ะขอบคุณคุณวิมลวรรณด้วยนะคะ